คนงามๆงามอย่างเดียวบ่ได้นะคะ สวยเก่งลุยเวอร์ จะมีใครเลิศเกินซื้อเจ๊บุ๋มปนัดดาของนี้ล่ะคะ อยากจะรู้จริงๆ อะไรบ้างที่แม่เขาทำไม่ได้
นางงามแม่ก็ปั๊วงานสังคมแม่ก็สู้ พิธีกรน่ะเหรอโอ้ยสุดปังอะล่าสุดมาแล้วค่ะ ช่วงแม่ว่างๆ ระหว่างอยู่ในสตูดิโอ
ก็ขอมาศึกษางานตะกล้องสักหน่อยสิ
ก็แม่อยู่หน้ากล้องสวยมาทั้งชีวิต
ก็อยากจะรู้อะนะว่าวิถีคนหลังเลนมันเป็นยังไง
ทำอะไรคะแม่ ตายแล้วอาชีพใหม่ ทำอะไรคะแม่ ตายแล้วอาชีพใหม่ แต่กล้องตกงานแน่ เราต้องเรียนรู้งาน
ลูกสาวลูกชายทั้งหลายจ๋าได้ยินแม่แล้วใช่ไหม

ประเภทคนเกี่ยงงานเนี่ยอยู่ยากนะคะ
แต่ว่านะแม่นะถ้าแม่จะลงมารับบท

นี่ก็พร้อมอวยยศยกให้แม่เป็นช่างภาพ
หญิงที่สวยรักประเสริฐศรีสมดีกรีมงกุฎนางสาวไทยที่สุดเลยค่ะ